คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ติดตามเรื่องของคดีคุณแตงโมแม่
ตอนนี้ติดตามกันเข้มข้นจริง
ทนายบางคนห่วงว่าอาจจะมีการสร้างหลักฐานเท็จ
คุณเต้จะควงแม่ไปเปิดวัตถุพยาน
ทนายเดชายื่นหนังสือกองปราบนะครับ
เพราะว่าสสเต้ข่มขู่จะกระทืบเขา

แต่ทีนี้เรื่องของคดีมันจะไปในทิศทางไหนบ้าง

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ

ผมตั้งใจว่าจะเลิกขีดเส้นใต้เกี่ยวกับเรื่องแตงโมแล้ว
เพราะว่าคดีมันน่าจะไปสู่จุดหมายปลายทางแล้วแต่มันยังจบไม่ได้
มันยังจบไม่ได้เพราะว่าทิศทางคดีเนี่ย
มันจะทำให้เราสับสนว่าตกลง เอายังไง
สำนวนเก่าที่ตำรวจทำส่งอัยการ
และอายการกำลังจะส่งฟ้องในไม่กี่วันข้างหน้า
เป็นเรื่องของประมาทเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ

แต่ว่าในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีคนกลุ่มหนึ่ง พยายามบอกว่า เป็นคดีฆาตกรรมฆาตกรรมอำพราง
คนกลุ่มนั้นก็คือคุณอัจฉริยะสสเต้ทีมกฎหมาย
รวมทั้งแม่ของแตงโมด้วย
บอกถึงขั้นว่าแตงโมเสียชีวิตบนบก
ไม่ใช่เสียชีวิตในน้ำ อ้าว
ของเก่าอีกแบบหนึ่งของใหม่อีกแบบหนึ่ง
คำถามคือว่า แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ
อายการจะเอาสำนวนใหม่ ที่เรียกว่าเป็นฆาตกรรม
ไปรวมฟ้องกับสำนวนเก่า ที่เป็นข้อหาหมิ่นประมาทได้ไหม
มันก็ไม่น่าจะได้เพราะว่า มันก็ขัดแย้งกัน
ถ้ารวมสำนวนไม่ได้เพราะว่ามันแย้งกันเอง
คณะของแม่แตงโมทีมของสสเต้และคุณอัจฉริยะ

ถ้าฟ้องเองหรือแยกกันฟ้อง
แล้วมันจะเป็นยังไงตามมา
นี่คือเรื่องสับสนทางข้อกฎหมายที่เราควรรู้
ฉะนั้นผมจะขอคำตอบจาก พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร
ท่านเป็นเลขาธิการสถาบันปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม

มันจะเป็นยังไงต่อผมถามให้แคบเข้าไปนิดนึง
คือถ้าอายการเห็นหลักฐาน
ฝ่ายคุณอัจฉริยะฝ่ายสสเต้

คือตอนนี้นะครับต้องเข้าใจว่า อำนาจในการสอบสวน

ตำรวจเนี่ยพ้นไปแล้วนะครับ
ของเขาเนี่ยถ้ามีพยานหลักฐานอะไรเนี่ยนะฮะยังไม่สายเกินไปที่จะนำไปส่งมอบให้พนักงานอัยการนะฮะคืออัยการจังหวัดนนทบุรีเนี่ย นะครับ ครับ
ในการที่จะนำเข้าสู่สำนวนนะครับหรือนะอัยการอาจจะสั่งให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มเติมอะไรก็ยังสามารถทำได้ครับ ครับ
นะครับควรจะไปในช่องทางนั้นนะครับไม่ควรจะไปคิดในเรื่องของการฟ้องคดีเองนะฮะ เอ่ ครับ
ซึ่งหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นเรื่องที่กระทำได้ยากนะฮะ
และประสบความสำเร็จลำบากนะฮะอันนี้อันนี้อยู่บนพื้นฐานว่ามีข้อเท็จจริงเรื่องที่ว่า นะฮะ
ระยะเวลาที่อายการยังไม่ส่งฟ้องศาลเนี่ย เขาสามารถไปรวบรวมหลักฐาน
แล้วไปบอกอายการว่านี่ผมมีหลักฐานอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เพื่อให้เชื่อว่าเป็นฆาตกรรมอำพลาง
แล้วของเก่า เป็นเรื่องอุบัติเหตุ เป็นเรื่องประมาท
อายการจะต้องสั่งให้ตำรวจไปสอบใหม่หรืออายการจะต้องทำยังไงครับ
อายการสามารถรับพยานหลักฐานอันนั้นนะฮะรวมไปถึงสั่งให้ตำรวจคือพนักงานสอบสวนเนี่ย
ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมหรืออายการอาจจะรวบรวมพยากฐานเองนะฮะ
ก็ได้นะครับสอบสวนปากคำเพิ่มเติมเองผมว่าก็ทำได้นะครับ
ไม่ต้องผ่านตำรวจนะฮะหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี้
ทางผู้เสียหายเขาไม่ได้ไปยื่นอะไรไม่มีใครไปยื่นอะไร
ครับเมื่ออายการได้เห็นนะฮะเอ่อ
การให้ข่าวว่ามีร่องรอยมีเบาะแสมีข้อมูล
อย่างนี้เนี่ยผมว่าอายการเนี่ยนะฮะ
ต้องเรียกคนนะฮะเหล่านี้นะครับไปให้ถ้อยคำนะฮะหรือไปสอบถาม ครับ
มีพยานหลักฐานอะไรนะเพราะถือเป็นเรื่องที่คุณทราบคุณรู้แล้วนะครับไม่ต้องรอให้ใครที่ยื่นคำร้องก็น่าจะทำได้ครับ
ถ้าสมมุติอายการเชื่อในข้อมูลในหลักฐานว่าเป็นฆาตกรรม
เวลาอายการสั่งฟ้องก็ไม่สั่งฟ้องเอาสำนวนเก่าไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงกันแล้ว
ใช้ใช้หลักฐานใหม่ส่งฟ้อง เป็นคดีฆาตกรรมถูกไหมครับ
ถูกต้องครับคือถ้านะฮะสั่งสอบเพิ่มเติมรับพยานหลักฐานอะไรจากนะฮะผู้เกี่ยวข้องนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพยานเป็นผู้เสียหายเป็นพลเมืองดีอะไรก็แล้วแต่
และตรวจสอบแล้วนะเห็นว่ามันเป็นนะฮะหลักฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับการกระทำความผิดในข้อหาอื่น
ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายนะฮะหรือการฆ่านะฮะ
อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องสั่งให้ตำรวจนะฮะแจ้งข้อหานะฮะ
ในข้อหาตามที่ตรงกับพยานหลักฐานนั้นนะครับ
แล้วก็สั่งไม่ฟ้องข้อหาประมาท
ครับ แล้วแล้วแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นตำรวจนนทบุรีจะจะเอาหน้าไปไว้ไหนครับ

ก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อเท็จจริงเนี่ย

แต่สมมุตินะครับว่าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยนะครับ
ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าทำไมพยานหลักฐานเหล่านี้
ตำรวจจึงไม่ทราบหรือทราบแล้วนะฮะจึงไม่ทราบหรือทราบแล้วนะฮะ
คือหมายหมายถึงว่ารู้แล้วทราบแล้วแต่ว่า

พยายามจะให้เป็นเรื่องของอุบัติเหตุประมาท

ความผิดสิครับนะฮะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ
ช่วยผู้กระทำความผิดไม่ให้รับโทษอาญา
ก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงว่าแต่ละคนเนี่ยพนักงานสอบสวนเนี่ยหรือคณะพนักงานสอบสวน
แต่ละคนทำอะไรแค่ไหนเพียงใดครับ ครับ
ถามถามท่านในความเห็นส่วนตัวไหม
ท่านคิดว่าคณะของคุณอัจฉริยะของสสเต้หรือของแม่คุณแตงโมเนี่ย
ท่านคิดว่าเขาจะมีหลักฐานให้อายการเชื่อได้ไหม
ว่าเป็นคดีฆาตกรรมมัน มันจะมีหลักฐานถึงไปถึงตรงนั้นได้ไหม

เท่าที่ผมสดับจับฟังและประเมินนะฮะ
ก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไรนะฮะ

และผู้คนขนาดนี้ก็รังเลว่ามีอะไรใช่เหรอ
ไอ้ที่คุณเก็บไว้ไม่ได้นะฮะ

ไปนะครับ แม้ผู้คนขณะนี้ก็ลังเลลังเลว่าเขามีอะไรหรือเปล่าเพราะแต่ละคนก็พูดชัดเจนว่ามีนะฮะ นะครับ ฮะ แต่แต่ในทัศนะผม ครับ ถ้า

เอาละพยายามจะทำให้เป็นข่าว

ไม่มีหลักฐานใหม่อะไรเลยเนี่ย

คณะ บุคคลเหล่านี้เขา

โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอครับ

ไม่ว่าจะเป็นเจตนาที่
จะเฟคอะไรขึ้นมาหรือเปล่า

หรือเป็นความเขาโง่เขาเบาปัญญา

ก็ไม่ถนัดนะฮะเพราะเขาบอกเขามีนะฮะแต่ยังไม่พร้อมจะเปิดนะครับ
ก็ก็หลายวันมาแล้วทุกคนก็อยากรู้อยากดูนะฮะมันจะถึงขั้นโหครับครับ
เห็นคนจับขาสี่ขาอะไรกันอย่างนั้นหรือเปล่าตายบนบกบนบกนะฮะมันก็มีทั้ง
เอาล่ะสมมุติว่าถึงวันที่อายการจะต้องส่งฟ้องอีกสองอาทิตย์
แล้วคณะนี้ ไม่มีหลักฐานไปให้อัยการอัยการก็สั่งฟ้องไป
วันหนึ่งเขาเจอหลักฐานมัดแน่น
เขาไปฟ้องเองเนี่ยการฟ้องเองก็ต้องมีการไต่สวนมูลฟ้อง

ใช่ครับในขณะนี้ยังไม่สายเกินไปนะครับเพราะพนักงานอัยการยังไม่ได้สั่งฟ้องนะฮะเขา
ก็ละล้าละลังนะฮะเดิมก็มีกำหนดจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องอะไรแล้วแหละนะฮะ นะครับ แต่ตอนนี้เมื่อเขายังไม่สั่งฟ้องก็ทอดเวลาไปเห็นว่าอีกประมาณเดือนหน้าใช่ไหมอีกต้องเป็นเดือนนะครับก็ครับ ครับ
มีหลักฐานอะไรก็เอาไปให้อายการ
ได้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เอาไปให้พนักงานในการ
จะไม่ไว้ใจตำรวจไม่ไว้ใจทั้งอายการ ครับ
นะครับถูกไหมครับ

การก็เอามาให้ออกรายการทีวีมา
ออกในการคุณสุภาพเสร็จแล้วก็เอาไปให้อายการออกที

ตรวจสอบแล้วเป็นความจริงก็ไปให้พนักงานอัยการอัยการเขาจะหลบไปไหนได้ยังไงล่ะครับเขาจะไม่รวมสำนวนได้หรือครับ เป็น
เป็นความวิปริตทางคดีทางอะไรไหมความยุติธรรมไหมครับ
คล้ายๆมัน คือประชาชนคนดูนี่ก็หัวปั่น ไม่รู้จะเอายังไง
ครับมันวิปริตนะฮะอาจารย์สุภาพเพราะว่าอะไรนะครับ
เพราะว่าตำรวจเองเนี่ยอายการเองก็ไม่ชี้แจงว่าไอ้ข้อหาที่ตั้งเรื่องประมาทเนี่ย
ครับ ประมาทอย่างไรแต่ละคนนะฮะมันก็แปลกๆนะฮะ ครับ
แล้วผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความประมาท
ไอ้ที่ที่ตามที่ออกไปนั่งท้ายเรือตกเรือไปเนี่ยนะฮะมีการครับ

ปัสสาวะท้ายเรือเองแล้วตกเรือไปเองเนี่ย
คนพวกนี้มีแนวโน้มที่จะหลุด
ขอบพระคุณฮะพันตรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรขอบพระคุณท่านครับ
ขอบพระคุณครับ นี่ คือเรื่องทิศทางของคดีที่น่าสนใจครับยินดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณ
แต่ว่าเรื่องระหว่างทนายต่อทนายที่กำลังแย่งซีนออกจอกัน
ที่พยายามข่มขู่กัน พยายามจะอารวาสกันเนี่ยปล่อยไป
เราไม่ควรตกเป็นเหยื่อเพราะมีฉะนั้นแล้วเนี่ย
เราก็ต้องเสียเสียท่าคนที่อยากออกทีวีอยากเป็นข่าว
ฟาดฟันกันบนหน้าจอไร้สาระนี่คือเรื่องของแตงโม
เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ นะครับ
นี่แอบยิ้มเบาใต้หน้ากากนะตอนอาจารย์บอกว่า เรื่องประกอบต่างอาจจะไร้สาระ
ติดตามเรื่องคดีขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ ขอบคุณค่ะ